สดใหม่ให้เยอะนะ
มาดูเลยข่าวนี้ยังไงก็ต้องเสนอ
เพราะว่าเป็นที่สนใจอย่างไม่เสื่อมคลาย
รู้สึกว่าจะยิ่งพีคขึ้นอีกนะฮะพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ
อีกกรณีหนึ่งเรื่องน้องหมูป่า ที่เราบอก
และโค้ชอีกหนึ่งคน สรุปแล้วรายการไหนจะได้เขาสัมภาษณ์เขาก่อน
ไม่มีรายการไหนได้ทุกคนเสมอภาคกันหมด

ก็มีรายงานข่าวจากนายแพทย์ชายเวทธนภัยศาลผู้อำนวยการ
โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ ถึงอาการของน้องหมูป่าและโค้ชนะคะว่า
ได้รับการดูแลรักษาจากทีมแพทย์จิตแพทย์พยาบาล
และสหวิชาชีพของโรงพยาบาลซึ่งทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นแล้วหน้ากลมขึ้นมานิดนึงนะขึ้นมาคนละ สองถึงสาม กิโล
และอยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมด้านจิตใจ
โดยมีการทำกิจกรรมตามตามกระบวนการจิตวิทยานะคือทำเป็นกลุ่มนี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะ
แล้วก็สำรวจความรู้สึกภายในใจเตรียมพร้อมที่จะสร้าง ที่จะสร้างความมั่นใจ

แล้วก็ให้ทุกคนมีสภาพจิตใจที่พร้อมที่จะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติของเขา
หลังจากออกที่โรงพยาบาลซึ่งคาดว่าจะออกได้ภายในวันที่สิบเก้า
อาการล่าสุดนะคะกลุ่มแรกที่ออกมาจากถ้ำกลุ่มแรกเลยเนี่ยสี่คนนะคะ
ตอนนี้ก็ปกติแล้วได้ยาปฏิชีวนะครบไปแล้วเจ็ดวัน
กลุ่มที่สองซึ่งออกมาในวันต่อมาคือวันที่เก้ากรกฎาเนี่ยนะคะ
ก็อาการเหมือนกันคือเอ็กซาเรย์ปอดทุกอย่างปกติ
ได้รับยาปฏิชีวนะครบโดสไปแล้วคือเจ็ดวันแล้ว
ส่วนกลุ่มที่สาม ห้าคนเนี่ยนะคะที่มีโค้ชโค้ชเอกออกมาด้วยเนี่ย
ได้รับการรักษาตั้งแต่วันที่สิบเนี่ยผ่านมาอาการทั่วไปก็ปกติ
แต่ยังรอให้ยาปฏิชีวนะครบเจ็ดวันก่อน
ส่วนแผนการดูแลต่อเนื่องเขาก็จะร่วมมือกับโรงพยาบาลแม่สาย
ซึ่งเป็นภูมิลำเนาของเด็กพวกนี้นะคะ
แล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในพื้นที่ที่แม่สายเชียงรายนี่แหละ
จะร่วมดูแลกันร่วมกับทีมครูแล้วก็ทีมของผู้ปกครองครอบครัว
จะมีสมุดคู่มือให้คำแนะนำด้านโภชนาการดูแลสุขภาพตามน้ำหนักตัว
แล้วก็จะประสานงานกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ในการติดตามผลในระบบโรงเรียนด้วย

ใครก็อยากจะเจอน้องหมูป่าอยากได้พูดคุยนะคะ
นายประจนปรัชกุลซึ่งเป็นผู้ว่าราชการคนใหม่ของจังหวัดเชียงราย
ก็จะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้พบกับน้องทั้ง สิบสาม คน
รวมถึงผู้ปกครองด้วยนะคะอย่างเป็นทางการ
โดยจะมีการจัดแถลงข่าวส่งน้องๆทีมหมูป่ากลับบ้านในวันที่
แปด หมายถึงว่าพ้นวันที่ สิบแปด นะฮะแต่น้องจะกลับวันที่ สิบเก้า พรุ่งนี้
หกโมงเย็นซึ่งอยู่ในรายการเดินหน้าประเทศไทยและน่าจะยืดยาวไปจนกระทั่งราย
ขอโทษค่ะโครงการบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย

เพื่อให้นักจิตวิทยาคัดกรองความเหมาะสมนะคะคุณขาเนื่องจากว่าต้องระมัดระวังโดยเฉพาะการ
ถามเพื่อสร้างเรื่องราวให้ดูเหมือนเป็นละครเนี่ยมันจะกระทบกระเทือนจิตใจในเชิงลบกับเด็ก ๆ ได้
เขาก็ให้ทำอย่างนี้คือว่าคำถามที่ทำให้รู้สึกผิดเกินจริงก็อย่าถาม
อย่าไปเซาซีการเป็นถูกเป็นเป้าสายตาในช่วงนี้ต่อไปเนี่ย
เขาก็จะไม่มีคนสนใจหมายถึงว่าจะน้อยลง
เหมือนที่ติดเหมืองเขาที่เขาส่งโน้ตมามาบอกน้องนะ
เขาบอกสื่อนั่นแหละนะฮะแล้วสื่อก็เอามาลงว่าพวกติดเหมืองก็เป็นอย่างนี้
โอ้โหตอนแรกไปเล่นหนังไปทุกอย่างออกรายการทุกอันเป็นฮีโร่
เป็นอะไรที่เขาติดเหมืองสองเดือนที่ชิเลียนะคะ
แล้วก็คำถามเชิงตำหนิเรียกร้องความรับผิดชอบจากเด็ก
กลัวว่าจะมีและเรียกร้องให้สัญญาในสิ่งที่เด็กไม่พร้อมจะทำ
ฉันโตขึ้นจะเป็นคนดีใน อนาคต มันไกลเกินเออไปบังคับ

ใช่ไหมเขาก็ดีในแบบของเขาอะเออ
มันไม่เหมือนกันหว่าแล้วก็
ตอนนี้นะคะไม่ควรเสนอข่าวในการเน้นดราม่าสร้างกระแส
แล้วก็ตีความเองหรือว่าดราม่ามาก
มากเพราะอาจจะทำลายจิตใจของเด็กและครอบครัวด้วยนะฮะ
รวมทั้งทำให้ประชาชนที่ตามข่าวอย่างเราเนี่ย
ดราม่าไปด้วยเองนะฮะ

แล้วน้องนั้นเขาเป็นผู้ประสบภัยนะ

ส่งผลต่อจิตใจทั้งผู้ที่ประสบภัยและพวกเราเอง
เขาก็เลยฝากสื่อเอาไว้ดัง เอาอย่างนี้ก็สรุปแล้วพรุ่งนี้น้องๆทั้ง สิบสาม คน
โค้ชหนึ่งนักกีฬาอีกสิบสองคนหกโมงเย็นที่เชียงราย
ก็จะแถลงข่าวที่บอกว่าทุกช่องเท่ากันหมดพรุ่งนี้
อีกหนึ่งเรื่องอันนี้เกิดขึ้นที่หาดใหญ่นะฮะ
ซึ่งเรื่องของเรื่องทุกวันนี้
เครื่องรางของขังเป็นยุคของเครื่องรางของขังกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ว่าของใครเนี่ยเหนียวจริงอันไหนเด็ดจริงอันไหนฟันไม่เข้าแทงไม่ออก

ทุกวันนี้การศักยันต์ของอาจารย์นู้นอาจารย์นี้
อาจารย์เขาก็จะเอามีดมากรีดที่ดูว่ามันไม่เข้า
แต่ปรากฏว่าคนคนนี้ไปเอาวิชาหนังเหนียวมา
ไม่รู้จะลองกับใครก็ลองกับตัวเองไปเลยแล้วกัน

ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีผ้ายัน
ผ้ายันนี้เขาเชื่อว่าเป็นผ้ายันศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน

นะฮะเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณชาวริตชุติ
ประกาศอายุเพิ่งยี่สิบปีวัยรุ่นเลย

ตำรวจเนี่ยจะต้องไปถึงเพราะว่าพบว่าเขาบาดเจ็บอยู่
น่องขาขวาโดนยิงเข้าไปหนึ่งนัด
อ้าวยิงตัวเอง บ้าไปแล้ว ถูก ในมือซ้าย
ในมือที่เขาถือมือซ้ายยังกำผ้ายันเอาไว้แน่นไม่ยอมปล่อยเลยฮะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยโอ้โหขนาดโดนยิงแล้วเนี่ย
ผ้ายันยังอยู่ในมือแบบไม่ปล่อยกำแน่นมากพี่

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พยายามประถมพยาบาล
ขนาดปฐมพยาบาลมือก็ยังกำ

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าขนาดเกิดเหตุเนี่ย
เขาได้นำกระสุนปืนจุดสามสองเนี่ยออกมานะฮะ
ก็คือเอาง่ายนี่แหละเอามาเล่น
คือเอามาลองของเนาะ
แล้วก็ท้ายกระสุนเนี่ย

ไปให้การช่วยเหลือขนาดที่เขาทำการประสมพยาบาลเนี่ย
พบว่าเจ้าไอ้คนที่โดนยิงเนี่ย

แล้วก็ตอบคำถามวกไปวนมาวกไปวนมาวกไปมา

น่าจะเอาผ้ายันเนี่ยมาทดลองความเหนียว
โดยการตอกท้ายกระสุนเข้าที่ขา
ตอกไป เลยว่ากระสุน มันจะเข้าไหม ตอกเข้าไป

ตอก ตอกเข้าไปว่ากระสุนมันจะเข้าไหมตอก

หัวกระสุนเนี่ยมันพุ่งทะลุขาเลยได้รับบาดเจ็บ

เวลาที่เขาจะต้องประถมพยาบาลเนี่ยคือจะต้องใช้ครีมเนี่ย
คุณดูนะเวลาทดลองว่ามันจะเหนียวไม่เหนียว

ตอกบริเวณท้ายกระสุนเพื่อที่จะเอากระสุนเนี่ย
ไปทำตะกรุดแขวน

กระสุนเนี่ยปะทุโดนขาได้รับบาดเจ็บ
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าช่วยกูหน่อย

คือจะเอากระสุนมาตอกท้ายออก

เจ้าหน้าที่ช่วยกูหน่อยเพราะกระสุนอยู่ในตัวกูแล้ว

กระดงกระดูกจะได้กระจุยกระจายไปให้ทั่วไปหมดเลย

มันออกได้ไงแล้วมันตอกยิงสิ

นี่อันนี้เดี๋ยวนี้มันก็ลักเล็กขโมยน้อยกันไปหมดทั่วทั้งแบบว่า

ชีวิตนี้เลยก่อนหน้านี้ในโลก โลกออนไลน์นะเขาแชร์คลิปกันเลยนะใน Facebook ที่มีชื่อว่าเพิ่มสีสันนะคนนี้
โลกออนไลน์เนี่ยเขาแชร์คลิปกันเลย
ธนโชธหรือว่านามสกุลโชธ

เขาอย่างนี้ค่ะโพสต์ข้อความมาว่า
ขโมยออกก่อเหตุยามวิการ

พร้อมใจนะถนนพิบูลสงครามนี่นนทบุรีนี่เองนะคะ
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะช่วยกันแชร์ด้วยอย่าให้คนเลวนี่มีที่ยืน
โดยมีกล้องในวงจรปิดนี่นะฮะเขาเอามาให้ดูกันเลยทีเดียวนะ
ตอนประมาณตีสี่ยี่สิบก็กำลังเช้ามืดเลยทีเดียวนะฮะ
วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมก็มีอีตาผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อสีดำเดินเข้าไปในซอยนี้
แขนสั้นราวอายุประมาณสามสี่สิบสักพักหนึ่งก็วิ่งออกมาแบบ
แบบว่ารีบถือถุงสีขาวมาด้วย
อันนี้มีพิรุธเลยนะรีบวิ่งออกมาเลยทันทีนะตอนนั้นประมาณนั้น
ยังมืดนะนี่วิ่งออกมาเลยนะ
วิ่งออกมาเสร็จปั๊บผลปรากฏว่าอีตาผู้ชายคนที่ชื่อธนโชธเนี่ยนะฮะ
ที่มีรั้วบ้านคาดว่าคนร้ายอาจจะข้ามรั้วเข้ามา

แต่ว่าพอกำลังจะออกไปทำงานก็จะบีบรองเท้า
ผลปรากฏรองเท้าหายไปหกคู่

มือสอง นี่รองเท้า มาของฉันดิ ยี่ห้อ ขนาดเนี้ย มีไหม นี่ไง อย่างเงี้ยมาแตงมาเจลลงเจลล่าพลาด้าอะไรเงี้ยของมดดำเนี่ยจะเด็ดกว่า ขายมือสองอันนี้เป็นรองเท้าผ้าบงผ้าใบ เอ้ยที่เห็นแขวน ขายพวกตลาดนัด นะชานเมืองก็คู่ ห้าสิบบาทเลย มันจะได้สักคู่เท่าไหร่
เขาก็ไปจริงหรอก ไปจริงนะ แล้วผลปรากฏว่านะคะเขาก็เลยขอวงจรปิดข้างบ้านเนี่ยดู
มันก็เลยเห็นเนี่ยไอ้ตาคนนี้แหละวิ่งเข้าไปแล้วก็อีกสักพักนึงก็วิ่งออกมาอย่างทะเลอร์ทะล่านะ
น่าจะไปหลายบ้านนะถุงเบลงเลย แน่นอนเขาบอกบอกว่ามีของหายอย่างเงี้ยอยู่เป็นประจำในซอยนี้นะคะ
แล้วโอ้โหประจำเลยค่ะไม่ว่าจะอะไรลักเล็กขโมยน้อยนู่นนี่นั่นหยิบอะไรได้เอาหมดทุกเรื่องราว
เพื่อจะนำมาดำเนินคดีตามกฎหมายกันเลยทีเดียวก็ต้องให้ระวังแล้วล่ะ
สมัยก่อนเรารู้สึกว่าขโมยถังแก๊สโอเคยังพอเข้าใจได้
ว่าถังแก๊สเนี่ยมันยังมีมูลค่าเวลาแรกคืน
บางคนขโมยไอ้พวกวัสดุที่เป็นเหล็กก็เข้าใจได้
ว่าเอาไปชั่งกิโลขาย เอาเหล็กเนี่ยไปชั่งกิโลขาย
คงอยากจะกินส้มตำ ครกกับสาก
ไม่เข้าใจว่าขโมยไงล่าสุด มะละกอ
ต้นก็คงอยากกินมะละกอไม่ใช่อยากกิน
ไปเก็บมะละกอตามต้นหรือมะละกอที่เขาเตรียมที่เอาส้มตำอย่างนี้
แล้วก็เอาไปขายแม่ค้าส้มตำ

แต่ละจังหวัดแตกต่าง นี่ตอนนี้เขาเตือนกันมาว่าช่วงนี้
ใครที่จอดรถริมถนนอะไรพวกนี้อย่าเอาของที่มีค่าล่อตาล่อใจ

เล็กน้อยมันก็เอา

ขโมยวอขโมยของในรถตำรวจ

เพราะวันช่วงนั้นช่วงเทศกาลบอลโลก

ก็บอกแล้วทำไมไม่เชื่อฉัน
ฉันเป็นคนพูดเองใช่ไหมว่าฝรั่งเศสเซซีบอง
เชื่อฉันสิตั้งแต่นางงามจักรวาลแล้ว

ถึงยังไงก็แล้วแต่เขาบอกว่าทุกวันนี้โดนรถตำรวจ
เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าใครจะกล้าไปเอาของรถ
หน้าถ้ำหลวงคนกำลังบิ๊กคลินิ่งเดย์กำลังทำพิธีกัน
รื่องดีนะ พระเพอะมาเต็มเลย นั่นรถตำรวจโดนแล้ว คนเรา
วินาทีที่คนเรากลัวไม่มีกินมากกว่า

ช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้า ช่วงหน้า คุณลองดูแล้วกันเขาบอกผู้หญิงเนี่ย มีผู้หญิง

ใช่แล้วก็นอนตายอยู่ในหลุมมา สามพัน ปี
เพราะว่ารักกันมากเลยทีเดียว

แต่ตอนนี้คือตำรวจเขาจะเสนอปรับเปลี่ยนพอสมควรแล้ว

ไม่เท่าวันนี้ที่สตชนะฮะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยว่า
เขาได้ทำพิจารณาแก้ไขกฎหมายกำหนดอัตราความเร็วของรถเนี่ย
ก็เชิญทุกคนเข้ามาประชุมหารือกัน
เพื่อร่วมพิจารณาโดยที่ประชุมเนี่ยมีการเสนอให้หน่วยงาน
ร่วมกันยกร่างนะฮะกฎกระทรวงว่าด้วยการจำกัดความเร็วรถยนต์เนี่ยขึ้นมาใหม่
คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หรือประมาณสัก สามสิบเก้า ปีที่แล้วเนี่ย
เขาระบุความเร็วในเขตเทศบาลกรุงเทพเนี่ยนะฮะ

แล้วก็นึกว่าแปดสิบ แต่ทุกวันนี้ ในเขตเทศบาลทั้งหมดอะ ในเขตกรุงเทพ
เขตเทศบาลเนี่ยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งตอนเวลารถติด มันไม่ได้อยู่แล้ว ก็ไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วก็เส้นทางระหว่างเมืองหรือถนนมอเตอร์เวย์เนี่ย
ตาม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ยมันอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้เขาเปลี่ยน
ขณะเดียวกันณวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
นะฮะความเร็วของถนนมอเตอร์เวย์ทางด่วนเนี่ย
เขาเพิ่มขึ้นให้เป็น หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่วนเขตในกรุงเทพเนี่ยเอาจริงไม่ควรเพิ่ม

ใช่ เพิ่มไปมันก็วิ่งอะไรไม่ได้หรอก วิ่งได้

เห็นว่าควรจะลดด้วยทุกวันนี้มันควรจะลดอัตราความเร็ว

ท้องถนนเยอะ คนข้ามถนนอะไรเนี่ยเยอะประเทศไทยเนี่ยในกรุงเทพเราต้องยอมรับประชากรเยอะ การใช้ถนนในการเออไม่ว่าจะรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์เยอะไหมเยอะจักรยานเยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้เขาเห็นร่วมกันว่า เอาความเร็วลดลงหน่อย ตอนนี้ยังไม่ยังยังไม่กำหนด เพลาๆ หน่อยอย่างเงี้ย จากแปดสิบเป็น ยัง

คณะทำงานพยายามจะเร่งรัดยกกฎหมายกระทรวงให้เร็วที่
โอ้แสดงว่าวันนั้นคงจะแบบว่ามากกว่าร้อย

ราะฉะนั้นวันนี้วันนี้เขาประกาศอย่างแน่นอนแล้ว
เพราะฉะนั้นหลังจากหนึ่งร้อยสิบกล้องมันมาเยอะแล้วตอนนี้

เปลี่ยนที่ตลอดนะบางคนทำรู้ดีนะ

ทุกวันนี้เขาเห็นทุกจุดแล้วค่ะ ใช่ค่ะ ก็ ใช่

ก็ห้าร้อยบาทแล้วไปจ่ายที่ธนาคารกรุงไทยค่ะ
อืมนะคะอะก็

จดหมายเนี่ย จดหมายเนี่ยจะบอกว่าพบตรจากพบตรเลยรูป

ทะเบียนรถนี่ชัดเจนมากเลย

เดี๋ยวเดือนสิงหาคมเราถึงจะรู้ว่าในกรุงเทพจะวิ่งเท่าไหร่

เมืองใหญ่ไม่ถึงแปดสิบมันในยุโรปนะ
มันแออัดมากจนไม่ได้

ได้แต่ใช้เบรกคันเร่งได้ใช้น้อยมากในเมือง

ก็ได้ไปร้อยสิบอะเต็มที่เอานะ

แต่ทั้งหมดทั้งมวลรอสิงหาคม

แล้วเราถึงจะรู้ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในทางด่วนตอนเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ร้อยสิบคุณน่าจะได้อยู่ บอกว่าเวลาโดนตำรวจ

เขาบอกความรักนี่มันมีมานมนานแล้วนะ
ตั้งแต่แบบว่ามนุษย์เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ใช่ป่ะ

รายงานข่าวของนักโบราณคดีนะครับ

อายุประมาณสัก สามพัน ปีได้แล้วนะครับ
ภายในหลุมศพใกล้หมู่บ้าน
เปติคริฟซึ่งก็อยู่ในเมืองของเทอร์ไนฟิล
ก็ไปอยู่ทางตะวันตกของประเทศยูเครน

เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเพราะมีลักษณะของโครงกระดูกเนี่ยนะคะ
เสียชีวิตเนี่ยทั้งสองลายเนี่ยนอนกอดกันอยู่อย่างนี้ค่ะ
ในท่าแบบกอดกันเลยทีเดียว
ดรมีโกล่าเป็นผู้อำนวยการแห่งสถาบันโบราณคดีของยูเครน
สาขาแคว้นทรานสคาปาเตียเขาเผยว่านะฮะ
โครงกระดูกนี้นะมันอยู่ในยุคของสำริท

จากพวกโลหะทั้งหลายที่มนุษย์เริ่มสร้างโลหะแล้ว
มีรู้จักไม่ได้ไม่ใช่ทำมาจากดินหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่
ก็พบว่านะมีผู้หญิงเนี่ยนอนลงนะ
ท่าแบบว่าสร้อยกันมากเลยนะพี่ ใช่ใช่
คือมีผู้หญิงเนี่ยนอนลงเนี่ยโอบกอดเนี่ยนะ
แขนขวาเนี่ยกอดผู้ชายเอาไว้นะ
ส่วนแขนซ้ายเนี่ยก็วางไว้อยู่บนไหล่ของผู้ชาย

เพราะว่าเดี๋ยวจะบอกว่าคืออย่างนี้ฝ่ายชายเนี่ยจะนอนเหยียดตรง
โอเคไหมคือคนซ้ายฝ่ายชายจะนอนเหยียดตรง
ลักษณะแบบนี้เนี่ยพอเขามองแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ได้ตายพร้อมกัน

สันนิษฐานแล้วว่าผู้ชายเนี่ยอาจจะเสียชีวิต
ส่วนผู้หญิงเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากตายตามไปด้วย
ก็เลยใช้วิธีการเนี่ยนะคะกินยาฆ่าตัวตาย
แล้วให้กบฝังตัวนางกับสามีที่ตายแล้วไปพร้อมกัน
โดยนางจะลงไปนอนโอบกอดสามีเอาไว้จะเห็นว่านอนตะแคง
แล้วก็ขาข้างซ้ายเนี่ยตัวก็จะงออยู่ใช่ไหมเข่าก็จะงอ
พาดไปอยู่บนร่างขาของผู้ชายตรงนั้น

จะเห็นว่าเป็นการสะท้อนถึงความรักอันเป็นนิรันดร์
ซึ่งก็คาดว่าฝ่ายหญิงคงจะเลือกในการดื่มยาพิษไปก่อน
แล้วก็โอบกอดร่างสามีเสร็จแล้วก็ให้คนก็กลบไป
คนที่กบนี่มันก็ใจไม่รู้นะ

ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าคุณรักใครสักคนนึงแล้วคนนั้นตาย

ยังไม่ทันจบสมัยนี้คงไม่มีแล้วเนาะ

อายุทยาเมื่อก่อนทำมูไนท์ใหม่

ข้างบ้านจะต้องบอกอยู่กันไม่ได้อะ

อย่างเงี้ยทุกวันนี้ยังมีว่าเก็บศพไว้นะแถวบ้านรังสิตอย่างเงี้

พ่อเจิดก็ภรรยาเสียไปตั้งยี่สิบกว่าปีก็เก็บไว้ในเป็นทำที่เก็บไว้เลย
แล้วก็รอให้แล้วท่านก็เพิ่งท่านก็เพิ่งเสียชีวิตเมื่อปีก่อน

อยู่ในสูบเวลาเราไปเที่ยวไปเที่ยวที่เนี่ยก็จะแบบเอาดอกไม้ไปวางไว้ให้
ทางพวกชาวไล่ก็เรียกแม่แม่ชิดเชื้อ
แล้วพ่อเจิดก็เวลาไปเอ้าไปหาแม่

แล้วก็แต่งดอกไม้รอบอยู่ในไล่ไล่บีเอ็น

ยี่สิบสามสิบปีอะพี่แล้วพ่อเจิดพ่อเจิดเพิ่งเสีย อ๋อเพิ่งเสียไป
พร้อมกัน มีจริงค่ะ นี่สาเหตุที่ เธอรู้ไหมว่าสาเหตุที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ย มีจริง

ของแบบว่าพวกชาวา

ก็คือ มาเดเดี๋ยวก่อนมาเดวีใช่ไหม ประไหมสุรีมาเดประไหมสุรีคือคนแรกเนี่ยจะต้องจะต้องทำพิธีแบหลา มเหสี

เมียคนแรกคือป้าไหมสุหรีต้องตาย
มาเดวีก็เลยสบายใจอยู่เฉย

วัติศาสตร์มีภรรยาห้าตำแหน่ง

เป็นคนที่ห้านั้นเนี่ยเมียคนแรกกับป้าใหม่สุรีเนี่ย
เขาจะต้องตายก่อนใช่คือต้องทำพิธีแบหลา
นี่เป็นชื่อภาษา อันนี้เนี่ย อินโด ชวาชวา อันนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ย
เขาบอกว่าเขาบอกว่าคือสันนิษฐาน
เขาไม่ต้องการที่จะอยู่กับผู้ชายคนใหม่
ก็ไม่ต้องการที่จะเป็นเมียใครอีกแล้ว
นอกจากเธอคนเดียวเท่านั้นจึงจะยอมตายจากกันไป
ถ้าเป็นคนสมัยนี้ก็บอกว่าดีใจมากให้มันไป
กูจะได้มีผัวใหม่
เอามาดูเรื่องจราเข้บ้างคราวนี้พาไปเลยที่ปาปัวนี่ที่อินโดนีเซียนะฮะ

เมื่อวันจันทร์ว่ามีชาวบ้านโกรธแค้นมาก
อาวุธติดมือทั้งมีดทั้งพลั่วทั้งค้อนแล้วก็ท่อนไม้บุกเข้าแทงนี่
ฆ่า alligator crocodile เข้าไป กะส สงสารจังเลยอะ
เก้าสิบสอง ตัวที่ที่เมืองโซหลง จังหวัดปาปัวตะวันตก
ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของอินโดนีเซียนะฮะ
ภาพข่าวของอันตาราของอินโดนีเซียเผยเห็นซากจราเข้ถูกนำมากองรวมกัน
มีทั้งกำลังโตโตเต็มวัยแล้วก็แบบกำลังเติบโตอะแบบทุกขนาดเลยอะ
เรียกว่าชาวบ้านก็ลายล้อมอยู่ก็ระบุว่า
ก่อนที่เขาจะบุกฆ่าจราเข้เนี่ยเขาได้ทุบพังสำนักงานของ

โอ้ยไม่เอาอย่าทำเขาอย่างนี้นะจะบอก

บอกว่ามีชาวบ้านอายุ สี่สิบแปด ปีเป็นผู้ชายนะคะ
เข้าไปดายย่าตัดไม้ตัดต้นไม้เนี่ยเพื่อเอามาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของเขา
ปรากฏว่าโดนจราเข้ซึ่งอยู่ตรงนั้นทำร้ายจนเสียชีวิตโจมตีเลย
หลังจากทำพิธีศพให้ผู้เสียชีวิตวันที่ สิบสี่ พอวันที่ สิบหก ก็ฟาดกันอย่างนี้เลย
เพื่อแก้แค้น ก็ทั้งมีดพลั่วคอและท่อนไม้ก็สับคอนะพี่นี่ไง ฆ่ายังไงอะ
โอ้ได้หลายใบเลยนะเนี่ย เขาบอกว่าตำรวจบอกว่าห้ามไม่ได้เลย
โกรธแค้นกันมากนะรุนแรงมากแต่ว่าจะต้องถูกดำเนินโทษนะคะดำเนิน
ดำเนินดำเนินคดีเพราะว่าจราเข้นั้นเป็นสัตว์สงวนใครฆ่าก็ถือว่าเป็นคดี

บอกว่าเขาจดทะเบียนไว้ว่า
เพื่อศึกษาชาติเพื่อศึกษาพันธุ์ของมัน
และค้าขายบางส่วน
ไว้สำหรับทำกระเป๋าเนี่ย ใช่

บอกว่าทำกระเป๋าหมดเลยไม่ได้ก็ต้องบอกว่าเอาไว้ศึกษา
เอาไปศึกษาสายพันธุ์จราเข้นิวกินีแล้วก็ค้าขายบางส่วน

ถูกกฎหมายนะคะเขาทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ตายไปหมดอะเกือบหมดฟาร์มอะ
บอกว่าถ้าหากว่าการป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกเนี่ยต้องทำรั้วให้ดีเลย
นี่เจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์มคงรีบฟอกเลย
เคยเห็นเวลาที่เขา พี่มี่ เวลาที่เขาไปซื้อไอ้กระเป๋าจระเข้แอร์เมสอะ ทัน สบาย
แล้วมันจะมีใบไซเตรสมาให้
บางใบจราเข้มาจากเมืองไทยนะ
จราเข้จราเข้แอร์เมสที่เลี้ยงกัน

เพื่อนเพิ่งไปเอาไป เขาบอกจระเข้มาจากเมืองไทย

ลายเนี่ยเขาเลี้ยงไว้เนี่ยเพื่อที่จะให้มันเกิดความงามจริง

แต่เผอิญบ้านเราเนี่ยฟอกหนังไม่เป็น
ไม่มีเทคนิคในการที่จะรู้จักการฟอกหนัง
ให้หนังจราเข้มันนุ่มอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วหนังจราเข้เนี่ยเขาใช้ตรงหน้าท้องนะหลังเนี่ยเขาทิ้งหมด
ก็ไม่เอา หนังที่สวยที่สุดเนี่ยคือตรงหน้าท้อง ใช่
ดังนั้นเขาจะต้องเลี้ยงอยู่บนหินอ่อน
เพื่อที่เวลามันแออย่างนี้มันจะได้ไม่ครูด
แล้วก็หนึ่งใบกระเป๋าหนึ่งใบสามตัว ต้องใช้สามตัว
แล้วสามตัวไม่ใช่ว่าอันนี้นะ ฟังนะฟัง อายุอายุ
ตัวไม่ใช่หนึ่ง สอง สามนี้ไม่ใช่
ก็คือมาจะเป็นแบบว่ามาเป็นแบบว่าสักห้าสิบตัว
เพราะกระเป๋าหนึ่งใบอย่างนี้มันก็จะทำให้

อันมันก็จะทำอันนี้อีกหนึ่งตัว
ดังนั้นอินหน้าและหลังเนี่ย

นี่แหละจราเข้พวกที่ ดูดีนะ สู่สุข
นี่แหละมันก็เหมือนจราเข้

ทำไมหนังมันถึงได้นุ่มมากขนาดนั้น

ปิดประตูเลยนะไม่ให้เห็นเลยนะว่าวิธีการฟอกหนังมันเป็นยังไง

ฟอกเก่งมากนางทำสีผสมได้เก่งมาก
แล้วก็วิธีการฟอกมันเนี่ย
เมืองไทยเนี่ยนะที่มีขายกระเป๋าหนังจราเข้
ก็สู้ไม่ได้เพราะมันแข็งมาก

ก็คือจราเข้ที่จะเอาไปทำกระเป๋าแพง

นะแต่มาเพื่อพิสูจน์เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง ฉันรู้
ที่จริงประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะยาวมาอยู่แล้ว
ตอนนั้นวันเกิดแม่ดิวอลิสลาจัดกัน

ทำไมไม่ไปคืนเงินเขากันบ้างที่เขารอกันอยู่

หลังจากนั้นปุ๊บนักร้อง ผ้าล่าฝันในปีแรกเลยมั้งซีแนมเนี่ย

ใช่ไหม ออกมาโพสต์แฉนางร้ายสาวคนนึงว่า
ไม่ยอมคืนเงินจากทำธุรกิจร้านเล็บที่สุดท้าย
ร้านก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะหมายถึงว่าร้านไม่ได้เจ๊งนะ

ล่าสุดดิวเนี่ยก็เดินทางไปที่สารแพ่งกรุงเทพ
เพื่อที่จะเคลียร์เรื่องดังกล่าวพร้อมเปิดใจเรื่องราวทั้งหมดนะฮะ
เราไปฟังเสียงดิวกันสักนิดนึงไหมไปฟังกันก่อนค่ะ
หุ้นส่วนเรามีห้าคนจริงแต่หุ้นส่วนที่ดิวถือดิวถือหกสิบ
เงินสองล้านกว่าบาท หกสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเขา สิบเปอร์เซ็นต์มันคือแค่สองแสน
แต่ของดิวมันคือล้านกว่าบาทเลยนะ
วันแรกเราทำธุรกิจกันแบบครอบครัวพี่น้อง
เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะว่าการทำธุรกิจที่ถูกต้องมันคือ
เราออกเสียงกันตามจำนวนคนใช่ไหมไม่ใช่ตามจำนวนเงินหรือตามเปอร์เซ็นต์เหรอ
ดิวเองเป็นคนนัดด้วยซ้ำว่าจะเป็นคนคืนเงินให้กับทุกคน
แต่วันนั้นมันมีปัญหาเขาก็ชี้หน้าด่าดิวมีขู่ดิวอยู่แล้วว่าจะทำลายชื่อเสียงหรือบลาบลาบลา
นั่นแหละก็เขาบอกว่าตัวนางเองแม่ดิวเนี่ยถือหกสิบ
คือจากสองล้านหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ล้านกว่าบาทอยู่แล้วแสดงว่าคนอื่นซีนงซีแนมเนี่ย
ไม่ถึงล้านก็คนละสองแสนบาทแต่ปรากฏว่าอันนั้นคือดิวให้สัมภาษณ์
ไปฟังเสียงซีแนมนางเสี้ยกับเสี้ยเหมยเสี้ยเหมยอะนางเสี้ยกลับว่ายังไงอะ
ไปดูกัน หนังคนละเรื่องเลย ไม่เคยคุยอะไรกับเรา แม้แต่ครั้งเดียวใช่ที่เราอยากอยากคุยด้วยดีๆมาตลอด
จนกลายเป็นต้องขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้ได้ทักทายอะไรกันบ้าง
เขาไม่ทักไม่มองเราอยากไกล่เกลี่ยอยู่แล้วเราเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่า
เราไม่เคยคิดอยากจะฟ้องจริงแล้ววันนี้เป็นวันที่ไม่ควรมายืนที่ศาลด้วยซ้ำ
ควรจะคุยกันตั้งแต่หลายเดือนที่แล้วแต่ในเมื่อคุยกันไม่ได้
มันก็เลยต้องมาที่ศาลเนอะเพราะฉะนั้นสารตัดสินว่าใครถูกต้องก็คือตามนั้น
มันได้คืนหรือไม่ได้คืนแนวว่ามันไม่ใช่ประเด็น
ต้องไม่คืนเพราะแล้วไม่ได้คืนเพราะ
น้องหุ้นส่วนอีกคนก็ต้องได้คำตอบเหมือนกันจากทนายดีกว่า

จริงแล้วถ้าสมมุติคุณฟังอันนั้นมันแค่สั้น

ว่าจะทำลายชื่อเสียงนางอะไรอย่างนี้

ส่วนจะได้เงินคืนหรือเปล่ามันก็ต้องมีเหตุผลคำว่า

อืม โพสต์ในไหนอะ ไอจี
ไอจีสามารถเขียนได้ยาวขนาดนี้ นั่นน่ะสิ

เขาบอกเขาไม่ได้อยากเก็บเงินใครไว้สักบาทอยู่แล้ว
ดิวไม่ได้อิดออดเลยทุกเงื่อนไขในด้านคดีความดิวเสนอว่า
เซ็นสัญญาเป็นกู้ยืมก็ได้

ว่าเดี๋ยวคนที่ไม่ประสงค์ดีเนี่ย
เรื่องนี้จะมาเล่นงานดิวเขาก็ยอมจะคืนคืนให้
แต่ปรากฏว่าโอเคถ้าทำแล้วธุรกิจเจ๊งเนี่ย

แต่นี่คือธุรกิจมันยังไม่ทันจะเริ่มนับหนึ่งเลย
เพราะฉะนั้นก็ยังต้องเอาเงินคืนเขาถูกต้องไหม

ฉันนี่ก็ฟังมานะจากปากเหมือนกัน เออ คือไม่ได้ ฝากปากดิว อย่าดิวว่า

ก็บอกว่าคือมัน คือ มันมีปัญหาเพราะว่าทางที่

พอจะไปทำเสร็จแล้วมันเออมันมีปัญหาตกลงกันไม่ได้
ก็เลยไม่ได้ทำดังนั้นทางตึกเนี่ยก็ยังเหมือนกัน
ยังไม่ได้คืนเงินมา

มันเหมือนเป็นการเอาเงินสองล้านกว่านี่คือค่า

ประมาณนั้นคงจะมีงั้นนะคะลงเนี่ย

คือจริงมันจะมีปัญหากับทางตึกด้วย

ก็คืนเขาไปไหมถ้าอย่างนั้น ก็ต้องคืนยังไงก็ต้องคืน

ท่าที่ฟังทั้งสองฝ่ายนะมันก็เหมือน
คือพ่นไฟใส่กัน เป็นสงคราม ประสาทกันไปแล้ว
ของแบบนี้นะเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
ยอมกันไปแล้วตอนนี้ คือมีอะไรก็ต้องตรงไปตรงมา
รู้สึกตอนนี้นางก็จะฟ้องกับตึกอยู่เหมือนกันนะ

ใช่ก็เพราะว่านางเนี่ยนะไม่รู้จะเอาเงินคืนยังไง
นั่นแหละนี่เราไม่ได้เข้าข้างใครหรืออะไรนะ

นางถามว่านางสวยไหมเหรอ

ใช่ค่ะ งงงอ๋อเหรอ อ๋อหมายถึงอ๋อนางพูดถึงตัวเอง แหม

จะลืมสินค้านี้มาวางอะไรอย่างนี้ เอาอันนี้ดีกว่า

แขวะกันแบบโลกแตกกันเลยทีเดียว

กับพี่สาวเขาลูกแก้วที่เคยมีปัญหากัน

ขวัญเนี่ยน้องสาวก็เลยอวยพร
แล้วก็อวยพรไปถึงพี่เขยด้วยที่รักนะคะ
เหมือนพี่ชายจริงเลยทีเดียว
ก็เป็นเรื่องราวดีวันดีนะคะที่ได้มาเจอเจอกัน
แม่อีนักเลงคีย์บอร์ดมาจากไหนไม่รู้
นะคะก็เข้ามาในไอจีของแม่ขวัญกันเลยทีเดียว
เขียนว่าไม่ควรรักมัน
ไอ้เนี่ยนะมันบอกนักข่าวว่า
คุณท้องแล้วก็เอาเด็กออก
ไปถามมันสินะมันทำไหม
ถ้ามันบอกว่าไม่มันก็ต่อแห
เข้าใจไหม บอก เหรอ ไม่ พี่เขาเต็มจอเลยตอนนี้
บอกมันด้วยนะคะว่าก่อนตอบคิดดีก่อน

นางก็เลยแบบว่าคอมเมนต์กลับทันทีว่า

คุณเป็นคนประเภทไหนชอบยุ่งเรื่องของครอบครัวคนอื่นเขา
เป็นหนึ่งในสมาชิกของบ้านฉันตั้งแต่เมื่อไหร่
เชิญไปดาวอังคารเลยค่ะโชคดีนะคะ

เขาบอกว่าพี่สาวเคยไปบอกข่าวไง
ว่านางท้องแล้วเอาลูกออกแล้ว

อยากถามจังเลยอะ ใครวะ ผัวเล็กพิธีกรช่างจ้อ ผัว เลิก พิธีกรช่างจ้อเพราะกลัวลูกเป็นตุ๊ดลูกเป็นเก้ง ผัวเล็กพิธีกร ผัวเลิกผัวเลิก ผัว เลิก เออ ยัง ยังแก้ปริศนา ไม่ออก เออเออ ผัว เลิกผัวเนี่ยเลิก
ว่าเป็นใครนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเว็บไซต์ ชื่อดังรายงานว่ามีแม่ม่ายป้ายแดงเกิดขึ้นแล้วเป็นพิธีสาวช่างจ้อคนหนึ่งพิธีกรสาวช่างจ้อคนหนึ่งมีปากเสียงทะเลาะกับสามีบ่อยเพราะว่าขอมือทาบอกแผ่นๆว่าผู้ชายไม่ชอบให้ พิธีกร สาว เอาออก ไปสิ อ่า อ่าอ่า

พาลูกไปที่กองถ่ายเนื่องจากว่ามีเก้งกวางบางชะนีเยอะ
มดดำเร็วตกลงเป็นใคร ชีบอกว่า ชีบอกว่าสามีไม่ให้พาไปที่กองถ่าย ใครล่ะ รอเธอ
เพราะว่ามีเก้งกวางชะนีบางเยอะมากหวั่นใจว่าลูกโตขึ้นเดี๋ยวจะเป็นเก้ง
เอาปากกามา ไม่รู้ ชีหมดความอดทนก็เลยแยกบ้านออกมามาเช่าคอนโดอยู่
แล้วก็พูดในรายการว่าตอนนี้สบายใจเพราะว่ามาอยู่คอนโดแล้วก็ใกล้ ที่ทำงาน ผู้หญิงพูดด้วย
ผู้หญิงพูดผู้หญิงพูดตอนนี้ผ่านมา สามสี่ เดือนแล้วสภาพจิตใจถือว่าโอเค
ลูกสิแล้วต้องเป็นลูกชายด้วยเพราะว่าไม่อยากให้เป็นเก้ง
ตอนนี้ดูเงาสิรูปร่างดีเชียว

งานเข้ามาแบบรัวเลย
แล้วก็ซื้อคอนโดเนี่ยเพราะหวังจะอยู่ยาวแล้วชีวิตดีดีกว่าตอนที่อยู่กับ

ตอนนี้เจ้าของยังไม่ยอมขายให้นะที่เขาอยากได้เนี่ย
แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นคุณแม่เลี้ยเดี่ยวมือใหม่

เขาก็ไม่ได้มาบอกนะสามีเขาก็อยู่ไกลนะ

อันนี้เป็นข่าวที่ไม่มีใครไขปริศนาออกเลย

ไม่ได้เลยอันนี้ไม่รู้จริงนะพยายาม
ลิเดียก็ไม่ใช่เพราะว่าลูกมันยังอ่อนมา

พิธีกรสาวช่างจ้อก็ต้องพูดเก่งลายหนึ่ง
มีปากเสียงกับทะเลาะกับสามีบ่อย
ก็ไม่ได้งานหลายรายการนี่งานหลายรายการ
ลูกก็มีไอ้แพทย์นับประพาเหรอ
นี่ทำหลายรายการด้วย ไม่ใช่

สามีที่ไหนจะมาห้ามแหละไอ้แพทย์อะ

ความรู้จริงค่ะอันนี้พูดจริงใช่ไหม อันนี้ไม่ได้ ให้ความรู้จริงๆคือความรู้อะไร ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวก่อน น้องคนนั้นน่ะที่ที่เป็นลูก
ผู้หญิงก็แต่งเป็นผู้ชายไปจีบผู้หญิงอะไรไม่รู้วุ่นวายไปหมดเลย
เป็นยังไงล่ะคะอันนี้ก็ต้องถ้าเช็คเรตติ้งนี่ต้องขอบอกว่ามาแน่นเลยนะ
งานดีค่ะน้องฤทธิ์คุณหมอ
นี่นะเพียงแต่ว่าตัวมันเล็กไปนิดนึงนะแต่มันก็แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะมันกำลังงามเลยทีเดียว

เป็นคนที่ชอบลองของลองของอะไรอย่างนี้วันนี้

เพราะว่าคนเราเนี่ยไปลองของ

เขาบอกว่าตำรวจเนี่ยเวลาที่จะต้องหาของที่พกติดตัวเนี่ย
เขาจะต้องดูว่าที่ไหนเหนียวสุด

ปรากฏว่าชีวิตแทบพังคุณ

เจ็ด หลายๆคนก็คือฉายาเขาในอดีตอยู่แล้วล่ะ
ว่าที่ไหนพระเครื่องที่ไหนยิงแทงไม่เข้า

เอาปืนเนี่ยยิงตัวเองเลยนะว่าเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า
ในที่สุดเนี่ยลองไปลองมา

เฮ้ย ชีวิตตัวเองมันได้ของดีมาที
แต่เขาบอกว่าพระที่ยิงไม่เข้าจริงมีไหมมี

ชีวิตมันพังจนไม่เหลืออะไรเลย

แต่วันนั้นด้วยอาชีพของเขาที่จะต้องไป

วันนี้สี่ทุ่มสิบนาที

กัญชัยมาด้วยพรุ่งนี้วันเกิดกัญชัยแหมเขาแถลงข่าว
สิบสาม หมูป่าพอดีเลยสมน้ำหนัก

แล้วพรุ่งนี้เราไม่มีรายการข่าวใส่ไข่นะคะ
วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ